เสน่ห์ของมันพี่ว่ามันมันอยู่ที่เวลาเรารับลูกได้ลูกหนักๆได้
โดยเฉพาะลูกหนักที่มาจากตัวตี
มันมันมันเป็นความท้าทายแล้วมันแบบภูมิใจ
หวังอยากจะให้น้องๆเนี่ยเป็นตัวแทนของพี่ๆที่เลิกไปอะ

แล้วพี่ก็มั่นใจว่าพวกเขาจะทำได้
เมื่อก่อนเป็น โรงเรียนที่ อยู่ต่างจังหวัด
แล้วสนามก็เป็นสนามดิน
สนามก็จะลักษณะอย่างนี้นะคะ แต่เป็นสนามดิน

เล่นกันจนแบบพื้นย่าเป็นพื้นดิน
เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นของตัวเองตำแหน่งของตัวเองอย่างนั้นเลย

แล้วด้วยความที่ คุณครู

เขาเห็นว่าเราหน่วยก้านดี

ด้วยความที่ตอนนั้นก็ยังไม่รู้หรอกว่าอะไรเป็นอะไร

หล่นก็นับใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย

แล้วพี่ฝึกซ้อมได้ ปี กว่า

ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นเทศบาลค่ะ

คือพอเล่นระดับโรงเรียน
มันก็จะมีตำบลอำเภอจังหวัดนี้
พี่ก็เล่นพี่ก็แข่งมาทุกรายการ
ก็ไต่มาจนถึงเป็นตัวแทนจังหวัดอะไร
พอเราเริ่มชนะชนะมีผลงาน
เตรียมที่จะขึ้นมหนึ่งมัธยมถูกไหมคะ
คุณครูที่เขาเป็นแมวมองตามโรงเรียนมัธยมเนี่ย
มาหาตัวนักกีฬามาดึงตัวอะไรเงี้ย
พี่ก็น่าจะไปเข้าตากับโรงเรียนสวนกุหลาบสมุทรปราการ

แล้วก็ไปพาตัวมาอยู่ที่กรุงเทพ
คือก็ไปรับเลยว่าแบบเนี่ยอยากได้นะ
จะให้มาเรียนฟรีมาเล่นวอลเลย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ด้วยความที่เราก็อยากเล่นด้วย
ก็เลยแบบขอพ่อกับแม่เลยว่าขอไป
แต่พ่อกับแม่เขาก็ห่วงแหละว่ากลัวเราอยู่ไม่ได้
ด้วยความที่แบบ เออบ้านก็ยากจน

ก็เลยแบบใช้วอลเลย์บอลนี่แหละเป็นเป็นบันไดสู่ทีมชาติ

ยุวชนก่อนที่จังหวัดยะลา น่าจะยุวชน สิบแปด ปี
แล้วก็ไต่ไปทีละระดับระดับ
ก็มียุวชน เยาวชน
แล้วก็ค่อยมาขึ้นทีมชาติ

เพราะว่าตั้งแต่เรา ติดยุวชนเนี่ย
เขาก็รู้สึกแบบโหไม่น่าเชื่อว่า

ซึ่งไม่คิดว่าจะได้มาเรียนฟรี

เขาก็แค่มองว่าให้ให้เราได้มีที่เรียนเรียนจบ

มันก็เลยเป็นความภาคภูมิใจของที่บ้าน

ถ้าเป็นประถม คือมันตีอเนกประสงค์
มันตีทุกตำแหน่งเพราะเราเราเราเด่นอยู่คนเดียวไง

แล้วพอมัธยมก็เป็นตัวตีตัวหัวเสา

แล้วเพื่อนเขาสูงใหญ่กว่าแล้วเราเสียเปรียบ

แล้วโรงเรียนที่เราอยู่คือเขามี
เบสิกมีการฝึกสอนในเรื่องการรับค่อนข้างดี
ก็เลยถูกเลือกให้มาเป็นตัวรับตอนเยาวชน
เสน่ห์ของมันพี่ว่ามันมันอยู่ที่

โดยเฉพาะลูกหนักที่มาจากตัวตีที่แบบ

สุดยอดอะมันมันมันเป็นความท้าทายแล้วมันแบบ
ภูมิใจพอรับปึ้งขึ้นมาได้อย่างเงี้ย
แล้วเพื่อนสามารถเซต ต่อให้
ของทีมของเราตีได้ด้วยเนี่ยได้คะแนนเนี่ยยิ่ง

ก็ถามว่าผูกพันขนาดไหน

ไม่ว่าจะเป็นหน่องกิฟนุชออนปู แจ็ค ค่ะ
พี่กับหน่องเนี่ยจะติดชุดใหญ่ก่อน
แล้วก็ตามมาด้วย กิฟต์

เล่นพร้อมกัน ในในในชุดเจ็ดเซียน

ไม่ว่าจะซ้อมไม่ว่าจะอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ย
เราก็จะอยู่อยู่กันเนี่ยเนี่ยหกเจ็ดคนเนี้ย
แต่ก็ไม่ได้แบบว่ามานั่งนินทานู่นนี่นั่นอะไรนะคะ
คือมันมีบ้างที่จะต้องแบบว่า
ขัดแย้งกันเล็กน้อยแต่ไม่เคยไม่เคยให้ทะเลาะกันรุนแรง
ความผูกพันของเรามันมันมันอยู่ด้วยกันจนเป็นครอบครัวค่ะ
ขนาดว่าได้แชมป์เอเชียพี่ก็ก็ว่าดีใจแล้วนะ
แต่ที่ที่ดีใจที่สุดเลยที่แบบมันเหมือนเป็นแมตช์
เป็นแมตช์ทีมชาติที่เราได้เล่นระดับโลกอะ
คือเราได้ที่สามของกีฬามหาลัยโลก
แมตช์นี้คือเป็นแมตช์ที่ประทับใจเพราะว่าเราชนะบราซิล
ได้ที่สามแล้วเราได้ขึ้นไปยืนรับเหรียญ
ก็เลยแบบรู้สึกว่าแมตช์เนี้ยมันมันมัน มันประทับใจแล้วก็ดีใจ
เพราะว่ามันน้อยมากที่เอเชียอย่างเรา
นึกออกไหมคะว่าจะไปชนะบราซิลแล้วเราได้ที่สาม
ที่สามก็ถือว่าสุดยอดแล้วณตอนนั้น
พอเรามาได้แชมป์เอเชีย สองพันเก้า ที่เวียดนามครั้งแรกเนี่ย

ก็แบบเป็นอะไรที่แบบเหนือความคาดหมาย
ซึ่งมันยากมากนะคะที่เราจะไปชนะจีน ญี่ปุ่น เกาหลีสมัยนั้น
เพราะว่าเขาค่อนข้างตัวผู้เล่นค่อนข้างแน่น
ก็เลยแบบรู้สึกว่าภูมิใจที่ที่เป็นส่วนหนึ่งของในทีม
แล้ว ranking พี่อะอยู่อันดับหนึ่งของโลกณตอนนั้น
ก็เลยแบบถูกเอเจนซี่ที่เขาแบบหาตัวนักกีฬาไปเล่นตามสโมสร
ในต่างประเทศเนี่ย ซื้อตัวไป
ก็ได้ไปเล่นที่อิตาลีอยู่หนึ่งฤดูกาล
นั่นคือจุดเริ่มต้นของการไปเล่นอาชีพครั้งแรกของพี่คนเดียว
ยากมากแล้วก็คิดถึงบ้านมาก
ไม่คิดว่าตัวเองจะได้ไปเล่นอาชีพในในต่างประเทศ
แล้วก็ไปนานแบบหกเจ็ดเดือนขนาดนั้นแล้วไปคนเดียว
พี่ร้องไห้แบบอยู่สามเดือนอะคือแบบ คือแบบ
ฉันจะอยู่ได้ไหมแล้วฉันจะเล่นกับเข้ากับเพื่อนได้ไหม
อะไรเงี้ยแล้วฝรั่งอะ คือถ้าไม่ดีไม่เจ๋งจริงอะก็จะโดนแบบกดไง
แรกเราก็เอ๊ะอะไรยังไงวะทำไมถึงเป็นแบบนี้
แต่พอเราปรับตัวได้เข้าเข้ากับเพื่อนได้เนี่ย
ก็ไม่มีใครกล้ามา มาว่าหรือกดเรา
พอเราเลิกเล่นแล้วเราได้รับโอกาสอะ
เราก็รีบคว้าโอกาสที่จะ มาเป็นผู้ฝึกสอนเลย
แล้วณตอนนี้เราก็ยังอยู่กับชุดทีมชาติชุดปัจจุบัน
ซึ่งเราเป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอน
การเป็นผู้เล่นเนี่ยคือเราไม่ต้องคิดอะไรเลย
เรามีหน้าที่ กินนอนซ้อม ทำตามโปรแกรมที่โค้ชสั่ง
แต่พอมาเป็น ผู้ฝึกสอนเนี่ยมันมันต้องมีการคิดวางแผนโปรแกรมต่างๆ
เมื่อถึงเวลาที่ต้องแข่งขันเราก็ต้องมานั่งทำการบ้านให้นักกีฬาอย่างเงี้ย
มันค่อนข้างที่จะ ยากแล้วก็แตกต่าง
ถามว่าเอาตรงนั้นมาช่วยในการเป็นผู้ฝึกสอนได้มากน้อยแค่ไหน
มันก็เป็นประสบการณ์นะคะจากการที่เราเป็นผู้เล่น

ก็ได้เอามาช่วยน้องๆ
ในบางแท็กติกเทคนิคในบางทักษะ

เราก็ช่วยถ่ายทอดน้องๆในเรื่องการรับ
แต่ก็ไม่ได้แบบว่าจะเรียกว่า New Gen เลย
เพราะว่าในบางคนหลายๆคนเนี่ย
ก็คือได้ร่วมเล่นมากับพี่ๆชุดเดิมอยู่แล้ว

เพียงแต่ว่าปีนี้เป็นปีที่เขาแบบเล่นกันเอง
โดยที่ไม่มีรุ่นพี่เลยคนสักคน
ก็พี่มองว่าแบบเป็นทีมที่น่าจับตา

ก็ยังไม่ได้แบบว่าเป็นที่จับตาสักเท่าไหร่

ซึ่งพี่มองว่าน้องๆก็ทำผลงานได้ดี
และพี่คิดว่าเขาจะไปได้อีก

พี่พี่อยากให้เขา ได้โชว์ศักยภาพ
แล้วก็ได้ทำผลงานด้วยตัวของเขาเอง

รายการต่อไปเนี่ยอยากให้น้องเนี่ยทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป

ซึ่งมันเป็นประสบการณ์ของน้องๆแบบ
อย่างยอดเยี่ยมที่เขาจะจะได้รับ

อยู่กับระบบทีมที่แบบค่อนข้างที่จะเข้มงวด

เพิ่ม speed บอลเพิ่ม ตัวตีกับตัวเซตให้เข้ากันมากขึ้นเนี่ยพี่ว่าจุดนี้มันทำให้มันทำให้ทีมเราพัฒนา

แต่ทีเนี้ยถ้าไปเล่นในระดับแบบที่เราเจอยุโรปอะ
เราต้องเปลี่ยนแปลงในการแผนการเล่นเรื่องของความเร็ว
ให้เรามีความเร็วเยอะขึ้นแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นค่ะ
ทีมวอลเลย์เราอะเสน่ห์มันอยู่ที่ที่ ความเป็นทีม
แล้วก็เล่นกันด้วยความยิ้มแย้มไม่มี ทะเลาะกัน
เราเล่นเสียเราก็ไม่มาต่อว่ากันว่า
เนี่ยเสียเพราะเธอนะ เธอทำเสียนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีมาด่ามีแต่แบบว่าเสียแล้วไม่เป็นไร
เสียแล้วปลอบใจกันแล้วเริ่มต้นใหม่แล้วก็ทำลูกใหม่ให้ดี
แล้วทุกคนก็เล่นอย่างมีความสุขไม่
ไม่ต้องมานั่งกดดันอุ๊ยฉันเสียอีกแล้ว
ฉันพลาดอีกแล้วในเพื่อนจะด่าฉันไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ทีมเราเป็นทีมที่แบบไม่เคยด่าไม่เคยว่ากัน
แม้กระทั่งบอลเสียหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่มีการว่ากัน
เอาจริงๆพี่ไม่ใช่คนที่ดุ
ด้วยความที่เราเป็นนักกีฬามาก่อนแล้วเรา เข้าใจวิถีของนักกีฬา
แล้วก็ คืออยู่กับน้องมานานตั้งแต่การเป็นนักกีฬาจนมาเป็น ผู้ฝึกสอนเนี่ย

ว่าแบบใช้วิธีการแบบว่าเขาเรียกอะไรอะ
ให้เกียรติกันแล้วก็เคารพซึ่งกัน
และกันไม่ไม่ได้แบบว่าไปบังคับหรือไปแบบดุอะไรมากมาย
คือน้องๆทุกคนจะรู้หน้าที่ของตัวเอง มากกว่า
ให้ความร่วมมือ กันมากกว่าไม่มีการแบบว่าจะต้องมาดุอะไรมากมาย
แต่ถ้าเป็นในสไตล์อาจารย์ด่วนเนี่ย
ก็ต้องมีทั้งดุและเบาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่สไตล์พี่เนี่ยไม่ใช่คนดุมากแต่เมื่อถึงเวลามันก็ต้องดุค่ะ
พี่คาดหวังมากคาดหวังกับน้องๆมากว่าแบบ เขาจะต้องได้ไป
แล้วไม่ใช่ว่าแค่พี่นะคะทุกคนพี่ๆทุกคนที่เลิกเล่นไปอะเขาก็คาดหวัง
แล้วก็หวังอยากจะให้น้องๆเนี่ยเป็นตัวแทนของพี่ๆที่เลิกไปอะ
ได้ไปโอลิมปิกสักครั้งหนึ่งแล้วพี่ก็มั่นใจว่าพวกเขาจะทำได้
เพราะว่า ด้วยความที่อยู่กันมานานแล้ว น้องๆเนี่ย เขาก็เคยคุยกับพี่ว่าแบบ
หนูจะไม่ทำให้พวกพี่ผิดหวัง หนูจะตั้งใจ หนูจะมุ่งมั่น แล้วก็จะพัฒนาทีมอะไรเงี้ย
แล้วก็ไม่ได้พูดคนเดียวนะพูดเกือบทุกคน
ซึ่งเราพอเราได้ยินแล้วเราแบบ เราภูมิใจอะว่าแบบ
เฮ้ยน้องมุ่งมั่นตั้งใจมาก คือเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนไปเยอะเด็กชุดนี้เขาเปลี่ยนไปมากจากเมื่อก่อน
อาจจะแบบมีรุ่นพี่คอยประคองอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเสียก็เปลี่ยนเราออกพักอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้คือมันไม่ใช่คือเขาโตทั้งความคิดโตทั้งทัศนคติ
โตทั้ง การมีระเบียบวินัยในการฝึกซ้อมเนี่ยซึ่งมันก็เลยทำให้แบบพี่มองว่าเขาจะต้องไปโอลิมปิกได้